ต่อกันที่กระแตอาสยามกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ
มีเรื่องดราม่ามาให้ได้เคลียร์กันไม่เว้นแต่ละวัน
วันก่อนเพิ่งจะเคลียร์ปัญหาเรื่องหัวใจกันไป

เมื่อถูกถามถึงกรณีช่างรับเหมา

ไม่ทำตามข้อสัญญาที่ระบุไว้
จนทำให้บ้านหลังงามไม่เสร็จตามกำหนดนะคะ
ล่าสุดสาวกระแตก็ได้ออกมาอัปเดตความคืบหน้ากรณีนี้ให้ได้ทราบกัน
ไม่รู้ว่าจะต้องทำวิธีไหนถึงจะตามตัวผู้รับเหมารายนี้
มารับผิดชอบให้เสร็จตามที่ตกลงกันไว้สักที
เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยนักร้องดังก็ได้ยื่นข้อเสนอว่าจะปรับเงินก็แล้ว

ผู้รับเหมาคนดังกล่าวก็ยังโนแคโนสนจ้า
งานนี้เจ้าตัวก็เลยเร่งเคลียร์คิวงาน
พึ่งกฎหมายเอาผิดอย่างจริงจังแล้วล่ะค่ะ
ยังไม่ได้เลยค่ะก็ล้านกว่าบาท
เราก็มีสัญญานะแล้วเขาก็เขาก็ไม่กลัวด้วยงงเหมือนกัน
ตามก็ไม่มาด้วยค่ะเหมือนอาจจะเพราะหนูไม่มีเวลาไป

ถึงกับแจ้งตำรวจแต่ว่าเรียกทนายมา
แล้วก็เซ็นสัญญากันรับรู้แล้วว่าถ้ายังไม่เสร็จเนี่ยก็จะปรับนะ
วันละห้าร้อยวันห้าร้อยตอนนี้ถ้าค่าปรับเนี่ยมากกว่าอีกนะ
เพราะเลยมาปีกว่าแล้วเขาก็ยังไม่เสร็จเลย
ที่ผ่านมาคือแต่แบบมีคอนเสิร์ตมีงาน

แต่ก็เลยชิลแต่ตอนนี้เริ่มรู้สึกว่า
คนก็บอกว่าเฮ้ยมันชิวไม่ได้นะเงินเป็นล้านนะ
ทำงานเต้นแทบตายนะเพราะถ้ามีเรื่องขึ้นลงขึ้นศาลปุ๊บมันก็จะเหนื่อยละ
มันก็จะพร้อมที่จะต้องว่างไปทำคดีอะไรอีก
หนูก็แบบเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวถ้าเอาก็จะแบบจริงจังละอะไรอย่างนี้
เพราะว่ายังไงเราก็ได้แน่นอนเพราะว่าเรามีสัญญา
อันนี้ก็ต้องจริงจังนะคะกว่าจะได้เงินมาเนี่ย

แต่ว่ากระแตยืนยันนะคะว่าเอาจริงเอาจังอย่างแน่นอนกับเรื่องนี้
เข้าใจเลยเวลาทวงเงินแล้วไม่ได้มันเจ็บใจยังไง

ใครที่เป็นลูกหนี้ดิฉันรบกวนคืนเงินด้วยนะคะสิ้นเดือน